ใครที่ชอบขึ้นเขาขึ้นดอยเดินป่า
จะทราบดีว่าการไปกางเต็นต์นอนบางทีมันต้องลงเสาให้มันแบบ

แต่ที่คุณผู้ชมจะได้ดูคลิปภาพต่อไปนี้

ลมพัดมามันถึงปิวแบบนี้

ลมพัดแรงขนาดนี้แต่ที่เป็นก้อนอยู่ที่คน
นอนอยู่ ยังไม่รู้ว่าเต็นต์จะไปอยู่แล้ว

อากาศมันหนาวเย็นก็เลยนอนแบบสบาย

แบบว่าพับได้แล้วก็คลี่กลางออกมาแบบนี้

นะฮะไม่รู้สึกเลยว่าเต็นต์ถูกลมพัดโยกไปโยกมาจะ
ปิวแหลกไม่ปิวแหลกนะฮะก็มีคนใช้เฟซบุ๊คราย
เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในกลุ่มกลางเต็นต์แล้วบอกว่าแด่วันลมแรงแห่งชาติ
ในเต็นต์มีคนนอนอยู่นะคะหลับสนิทเคยเจอลม
แรงสุดเบอร์ไหนกันบ้างนะคนเข้าไปดูเยอะนะฮะ
แล้วก็คอมเมนต์เยอะว่าโอ้คงจะเหนื่อยหลับลึกมาก
อากาศดีนะครับเออดูสิลมพัดแรงทีเดียว
แต่ว่าได้บอกว่าที่ไหนอย่างไรนะครับ ค่ะ